ไปไปเอามา

ราชนึงของใครเหรอลูก

หายหาย
หลักหรือเปล่า

หลักหรือเปล่า
ได้ยังไงรู้จักเขาไหมเนี่ย
อ่า
เอาของยาย
กลุ้มใจ ใจด้วยของยายไม่ เออเอา
วิงวิงอยากได้วิง
จะ